มาดูกันเรื่องข่าวดราม่าหน่อยขอเก็บตกนิดนึงละกัน

เรื่องราวระหว่างพี่อ้ำไฮโซโพกที่แบบเลิกรากันไป
แล้วก็ลามไปถึงเรื่องของคุณแมทพิรณี
บอกว่ามีเป็นมือที่ทรงมือที่สามตามกระแสโซเชียลใช่ไหมคุณผู้ชม
แล้วเมื่อวานคุณแมทก็มีการโพสต์บอกแล้ว
บอกว่าพี่เอแล้วก็พี่อ้ำมีการ ต่อสายมาเคลียร์ใจ
มาขอโทษกันไปเรียบร้อยแล้วตอนนี้ไม่มีอะไรติดใจกันแล้ว

เมื่อวานนี้พี่เอสุภาชัยก็ออกมาโพสต์ชี้แจง
ร่ายยาวเลยถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมด
แล้วก็ขอโทษไปถึงน้องแมทด้วยที่ต้องมามีข่าวดราม่าในครั้งนี้นะคะ
ข้อความที่พี่เอโพสต์ก็คือพี่เอแกก็ชี้แจง
บอกว่าจากเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยพี่เอเองทราบเรื่องไม่สบายใจเลยนะ
ก็เลยติดต่อไปหาน้องแมทค่ะเพื่อเป็นการขอโทษน้องเป็นการส่วนตัวแล้ว

คือเรื่องมันเริ่มมาจากมีคนโทรมาสัมภาษณ์พี่เอ
ด้วยความที่เขาถามมาพี่เอก็ตอบไป
แล้วก็ลืมนะว่าเออไม่ควรพูดอะไรแบบนั้นกับนักข่าว

อาจจะไม่ได้แบบว่ากรองให้มันดีมากกว่านั้นนะฮะ

ตัวพี่เอบอกว่าเพิ่งรู้วันนั้นแหละที่เพื่อนคุยกันว่าเขาทะเลาะกัน
แต่ก็ไม่คิดว่าทั้งคู่จะเลิกกันจริง
ก็เลยรู้สึกด้วยความเป็นห่วงพี่อ้ำไง

ก็ยอมรับด้วยว่ามันตกใจแล้วก็ตื่นตระหนกไปหมดจากสิ่งที่ได้ยินมา
แต่ตอนนี้พี่เอบอกว่าสบายใจขึ้นแล้ว
พี่เอก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยที่ทำให้แบบรู้สึกไม่สบายใจนะฮะ
รวมไปถึงพี่อ้ำน้องรักของพี่เอด้วยที่ทำให้มีข่าวขึ้นมาค่ะ
พี่เอเล่าให้ฟังว่าพี่อ้ำเองเนี่ยเข้มแข็งมากเลย
ยังมีแรงโทรมาด่าพี่เอด้วย
พี่เอบอกว่าโทรมาด่าพี่เอในเรื่องให้สัมภาษณ์ข่าวโทรมาได้ทุกชั่วโมงเลย

ตอนนี้พี่อ้ำจะทำโทษอะไรพี่เอบอกว่ายอมทุกอย่างเลยค่ะ
แล้วก็ขอบคุณไปถึงเพื่อนของน้องแมทด้วยที่เป็นคนกลาง
ทำให้พี่เอพี่อ้ำได้มีโอกาสเคลียร์ใจกับน้องแมทนะคะ

เอาเป็นว่าดราม่าใหญ่โตประเดิมต้นปีคุณผู้ชมจบปึ้งจบสวยนะ

ชาวเน็ตแยกย้าย แยกค่ะแยก ไปไปไปไป